ราคาเบาแต่สเปคไม่เบาแล้วนะครับเดี๋ยวนี้
แต่ก็ต้องดูตามความเหมาะสมตามความใช้งานของเรานี่แหละครับ
เอาล่ะมาถึงเรื่องของอีกหนึ่งความทันสมัยเรื่องของแป้นพิมพ์
ธรรมดาเราอาจจะคิดว่าโอ้โหแป้นพิมพ์ต้องวางบนโต๊ะข้างคอมพิวเตอร์เท่านั้น
ต้องเป็นแบบนี้หรือว่าจะเป็นคีย์บอร์ดที่หน้าจอเท่านั้น
แต่ปัจจุบันมีแป้นพิมพ์แบบสวมนิ้วครับคุณผู้ชม
จะเป็นอย่างไรแล้วก็จะพิมพ์ที่ไหนได้บ้างไปดูภาพกันเลยฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมความทันสมัยที่เกิดขึ้น
เพียงสวมเครื่องนี้เข้าไป
คุณจะสามารถใช้ตรงไหนเป็นแป้นพิมพ์ของคุณก็ได้
ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะไม่ว่าจะเป็นหัวหัวเข่าอะไรของคุณเนี่ยนะฮะ
ให้ผู้ใช้สามารถพิมพ์ข้อความได้ทันทีผ่านพื้น

เปรียบเสมือนเป็นคีย์บอร์ดล่องหนนะครับ
ทำให้สามารถสวมใส่ได้ที่นิ้วมือข้างเดียวหรือสองข้างก็ได้

สำหรับตรวจจับความเคลื่อนไหวของนิ้วมือ
ผ่านการเชื่อมต่อผ่านสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต หรือว่าคอมพิวเตอร์ด้วยบลูทูธนะครับ วิธีใช้งานเพียงแค่สวม Tap Strap นี้ แล้วก็แตะนิ้วไปบนพื้นผิวใดก็ได้ แทนการพิมพ์บนแป้นคีย์บอร์ดโดยตรง ทำให้ข้อความอักษรจะปรากฏขึ้นมาบนหน้าจอสมาร์ทโฟนที่ต้องการทันที
โดยมีรูปแบบของการแตะนิ้วถึง สามสิบเอ็ด รูปแบบ
นี่เคาะรถแบบนี้ก็พิมพ์ได้แล้วนะฮะ
มีความแม่นยำของตัวอักษรถึงร้อยละเก้า
นอกจากนี้ยังรองรับการใช้งาน
เสมือนว่าคุณเห็นแป้นพิมพ์แล้วคุณก็แตะแป้นพิมพ์อยู่เหมือนกัน
แต่ตอนนี้คุณยังบอกว่าอยู่ในช่วงของการทดลองอยู่นะครับ
แต่หลายคนถามว่าเอ๊ะและจะมีจำหน่ายหรือเปล่า
สิ้นปีนี้อาจจะมีจำหน่ายให้ทุกคนได้ใช้กันด้วยนะครับ
ทันสมัยจริงอำนวยความสะดวกอย่างมากเลยนะครับ
แบบนี้คนก็อาจจะงงแล้วเคาะอะไร
แต่จริงเรากำลังพิมพ์งานอยู่นะฮะ